เดี๋ยวมาดูคุณตาเจ็ดสิบสองนะครับสู้ชีวิตเหมือนกัน
แต่คราวนี้ขี่มอเตอร์ไซคู่ใจ ตัดย่าไหม ซ่อมไฟก็ได้นะ
เจ็ดสิบสองแต่ว่าสู้ชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ
เอาไปดูครับไปดูคุณกิติศักดิ์จิตอรุณหรือว่าตาต้อย
นี่ตาต้อยนั่งอยู่นี่เจ็ดสิบสอง ก็รอ แล้วติดป้ายข้างหลังด้วยใช่ไหมนั่น
ใช่ใช่คือท่านเป็นชาวอุทัยธานีนะจอดรถจักรยายนคู่ใจอยู่ริมถนนเขื่อน
เจ้าพระยาตัวเมืองชายนาฏไปสะดุดตาที่ป้ายนี่
แก่แล้วตายดับหน้าไม่มีก็ขอเขากินมีวิชาติดตัวนะครับ
คือตัดย่า ตัดต้นไม้ เออ อ่า นั่นแหละนั่นแหละนะครับ
แล้วปรากฏว่าท่านมีเครื่องมือเต็มไปหมดเลยนะ
มีดพระเครื่องตัดย่าเสียมเลื่อยเพียบเครื่องมือช่างเพียบ
พร้อมอะ พร้อมจ้าง พร้อมรับจ้างนะฮะ เออค่ะ
นี่แหละครับจะเอาเงินมาแลกเลี้ยงชีวิต
ต้อยเล่าบอกว่าถนัดที่สุดเลยหลานเอ้ยหลานเบิร์ตเอ้ย
งานตัดย่าตาถนัดสุดตัดกิ่งไม้ต้นไม้ทำสวนดูแลสวน
แต่งานประปาไฟฟ้าก็ได้นะ อ่าเก่งกว่าผมอีกโอ้เหรอ
ส่วนค่าจ้างก็แล้วแต่จะให้ขอแค่มีงานได้ทำก็พอ
เพราะถ้าไม่มีงานก็ไม่มีข้าวกินนะครับ
ท่านจะขี่รถไปเรื่อยก็มีคนเรียกจ้างงาน
แกก็ทำค่ำไหนนอนนั่นนะฮะ มุ่งหน้าขึ้นเหนือไปไหนล่ะน่ะ
ผ่านชัยนาฏไปอุทัยธานีนครสวรรค์ยังไม่กำหนดจุดหมายปลายทางที่แน่นอนนะครับ
เพราะว่าการเดินทางจะช้าหรือเร็วมันอยู่ที่ว่าจะมีคนจ้างงานเขาหรือเปล่า ค่ะ
ใครพบเห็นเรียกได้นะ ตัดย่าก็ได้นะครับ
ตัดต้นไม้ก็คือคืองานสวนในถนัดที่สุด แต่ประปาไฟฟ้าท่านก็มี อุปกรณ์ครับ แล้วลุงจะอยู่ชัยนาทกี่วันเนี่ยลุ
มีความรู้มีประสบการณ์ทำได้เหมือนกัน นี่ ไอ้หนุ่มที่ขโมยเขากินลักเขา กินนะ อื ม ค่ะ
อายไหม นี่ นี่ นะฮะคนอายุเจ็ดสิบสองขึ้นป้าย ดูแบบนี้ไว้ อายไหม อืม ใช่ เนี่ยค่ะ
หางานทำแลกเงิน นะ โอ้โห อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยู่ที่ชัยนาทเนี่ย
เจอมอเตอร์ไซค์ของคุณตาเนี่ยก็เรียกจ้างคุณตาให้ไปตัดย่าได้ นิดหน่อย
แต่เห็นอุปกรณ์แล้วบางทีแอบก็แอบหวาดเสียวเหมือนกันนะ
บางทีขับรถไปกลัวเรื่องอุบัติเหตุต่างเพราะว่ามันก็เป็นอุปกรณ์พวกของมีคมด้วยนะคะ